ปีก่อนนะครับเกิดเสียงระเบิดดังตุ้มต้ามบริเวณตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยรามคำแหง
หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
จากนั้นครับตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้

ในวันนี้ครับคุณผู้ชมศาลอุทธรณ์นั้นพิพากษาแก้โทษ
สี่ผู้ต้องหาที่วางระเบิดร้านทำผมตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วนะครับ

แต่ด้วยการที่ให้การเป็นประโยชน์ก็ลดโทษ หนึ่ง ใน สาม เหลือจำคุก สามสิบสาม ปีกับอีก สี่ เดือนครับ
วันนี้ครับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ควบคุมตัวนายอัฟฟาฮัมสะอะชาวปัตตานี
นายอิดริสสตาปอชาวนราธิวาสนายคัมคีลาเตะชาวปัตตานี
และนายอีรอเฮงแวร์แมร์นะครับชาวปัตตานี
โดยควบคุมตัวมายังศาลอาญาเพื่อฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในคดีที่ร่วมกันประกอบระเบิดแสวงเครื่อง
แล้วนำไปวางไว้บริเวณจุดทิ้งขยะหน้าร้านทำผมออกัสปากซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง
ก่อนระเบิดจะทำงานทำให้เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
และมีร้านค้าแผงลอยอาคารบริเวณใกล้เคียงเสียหาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบหก พฤษภาคม สาม ปีก่อนครับ ปี สองพันห้า
อุทธรณ์นั้นพิเคราะห์ในชั้นสอบสวนจำเลยทั้งสี่รับสารภาพแล้วนะครับ
แม้จำเลยอ้างว่าถูกบังคับให้สารภาพแต่พนักงานสอบสวนก็บันทึกภาพระหว่างการสอบสวน
และนำไปชี้จุดก่อเหตุโดยที่จำเลยไม่ร้องเรียนผู้บังคับบัญชาของตำรวจแต่อย่างใด
ทั้งๆที่จำเลยทั้งสี่นั้นก็มีสิทธิ์คัดค้านได้ในชั้นสอบสวน
อีกทั้งไม่ปรากฏว่าพยานโจทย์มีสาเหตุโกรธเคืองกับจำเลยมาก่อน
จึงไม่มีข้อระแวงเรื่องพยานโจทย์จะกลั่นแกล้งเบิกความปรักปรำจำเลยครับ
ดังนั้นการที่ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยทั้งสี่
ในความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
เป็นความผิดที่มีโทษเบากว่าฐานร่วมกันใช้วัตถุระเบิดเพื่อฆ่าผู้อื่นนั้น
อุทธรณ์เห็นควรแก้ไขให้ถูกต้อง
จึงพิพากษาว่าจำเลยฐานร่วมกันทำและมีวัตถุระเบิด
ที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้
ฐานร่วมกันใช้วัตถุระเบิดเพื่อฆ่าผู้อื่น
ฐานร่วมกันทำให้เกิดระเบิดจนน่าจะเกิดอันตรายแก่บุคคลอื่น

และฐานร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
เป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบท
ให้ลงโทษฐานร่วมกันใช้วัตถุระเบิดเพื่อฆ่าผู้อื่น
ซึ่งเป็นบทลงโทษหนักที่สุดนะครับ
นั่นก็คือให้จำคุกจำเลยทั้งสี่ตลอดชีวิต

เหลือจำคุกคนละ สามสิบสาม ปีกับอีก สี่ เดือนครับ